ว่าหลายท่านเคยได้ยินเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่จากความโมโหหิว
อันนี้ข้าวไข่เจียข้าวไข่เจียวข้าวเมียนะคะโมโหหิวเหมือนกัน

ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะมีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็สิ้นใจตายอยู่คาจานข้าวไข่เจียวเลย
ทราบชื่อก็คือนางสาวคณิตถาโยธาธรรมอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องพักคนงานในพื้นที่ตำบลหัวถนน

ซึ่งเป็นสถานที่จอดรถบรรทุกดินลูกรัง
ตำรวจสพพนัฐนิคมก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
สืบสาวราวเรื่องไปจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน
แต่ก็คือสามีของผู้ตายนายทวีโชคสกรรำวัยสามสิบเอ็ดปีนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็ประสานไปทุกสถานีเลยนะคะ
จนกระทั่งสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจโนนดินแดงว่าจับตัวนายทวีโชคได้แล้ว
ขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านด่านตรวจน้องเสม็ด
มีของกลางเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์จุดสามแปดไปด้วยนะคะ
ก็รีบนำตัวผู้ต้องหาเดินทางมาดำเนินคดีในพื้นที่สพพนัฐนิคมเลย
ตำรวจสพพนัฐนิคมคุมตัวนายทวีโชคไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
เขาก็ยอมรับสารภาพบอกว่าที่ก่อเหตุลงไปเนี่ยเพราะว่าหึงหวง
เพราะว่าภรรยาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมีความลับทางโทรศัพท์
แตะก็ไม่ได้ต้องก็ไม่ได้ขอดูอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
แล้วก็รู้มาอีกว่ามีผู้ชายมาติดพันเมียตัวเอง

ฟังเขาเล่าเลย
ทำข้าวไข่เจียวอะเมียบ่นอยู่นั่นแหละ

มันเลยกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายเดินไปหยิบปืนในกระเป๋า
ที่แขวนไว้ข้างห้องแล้วยิงเข้าหัวเมียจนตายเลย

ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำตัวนายทวีโชคมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเนี่ยนะคะ

รุมประชาธรรมน่วมเลยค่ะ โอ้โห

ทั้งจากญาติญาติพ่อของผู้ตาย
กระโดดถีบชกต่อยเอาซะอ่วมอรไทยเลยนะคะ

แล้วก็ควบคุมตัวคนที่เข้าไปรุมประชาธรรม

ก็ต้องโดนดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายไปด้วยนะคะ
เบื้องต้นนายทวีโชคโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ